คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่พี่น้องลูกครึ่งไทยสวิส
พลัดตกตึกสี่ชั้นซอยรามคำแหงสามสิบ
เด็กสี่คนมีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคน
และอีกสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตอนนี้เด็กหญิงดานี่เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊คของนายมาเชลเลอองโบเรลผู้เป็นพ่อของเด็กสี่พี่น้อง
โดยเขาได้โพสต์รูปของเขากับเด็กหญิงชะนิดาเดลโบเรลหรือว่าน้องดานี่
ลูกสาววัยเจ็ดขวบยิ้มน่ารักแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อความไว้อะไรแด่ลูกสาวตัวน้อย
ซึ่งแปลได้ใจความว่าลูกสาวคนที่สองอันเป็นที่รักของผมได้จากไปแล้ว
ผมเสียใจผมขอโทษนะชะนิดาหรือดานี่เนี่ยนะครับ
หนูอยู่กับนานาและน้องเล็กลูกชายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
ตอนนี้นะฮะดีกว่าต้องอยู่กับอาทยากรพวกนั้นหลับให้สบายนะนางฟ้าตัวน้อยของพ่อ
หลังจากโพสต์ข้อความนายมาเชลเดินทางไปโรงพยาบาลรามคำแหง
เพื่อไปดูศพของน้องดานี่ก่อนส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่ว่าทางด้านของผู้เป็นแม่ของเด็กนะฮะก็คือนางสาวรัติการประกายแก้ว
ไม่อนุญาตให้ผู้เป็นพ่อมารับศพลูกไปวัดได้นะครับ

แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้ลูกอยู่กับนางสาวรัติการ
ซึ่งคำว่าไม่อยากให้ลูกอยู่กับนางสาวรัติกา

เหมือนโพสต์ประชดอยู่ในโลกโซเชียล
หลังจากที่ลูกสาวของเขาเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่บอกว่าให้ลูกไปอยู่กับน้องอีกคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว
บนสวรรค์ดีกว่าดีกว่าที่จะอยู่กับอาชญากรพวกนี้

นายมาเชลบอกว่าเสียใจ

และไม่จำเป็นต้องอยู่กับเขาเองก็ได้
แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาเด็กไปดูแล
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายสามารถเข้าไปเยี่ยมได้
โดยที่ไม่ต้องมีปัญหานะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสนหัวหมาก
ได้รับแจ้งว่าเด็กหญิงชะนิดาเดลโบเรลอายุเจ็ดขวบ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบรำคำแหง
เสียชีวิตหลังจากหยุดหายใจ
หมอพยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่สำเร็จนะครับ
แล้วก็นายมาเชลเลอองโบเรลผู้เป็นพ่อ
และก็นางรัติการประกายแก้วผู้เป็นแม่ของเด็ก

ด้วยความโศกเศร้าเสียใจทั้งคู่

เข้าไปดูศพลูกได้
ด้านของนายอีทประกายแก้วคุณตาของเด็กทั้งสี่คนบอกว่า

หมอก็ได้แจ้งให้กับทางญาติ

ซึ่งทางแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ส่วนหลานอีกสองคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เคราะหร้ายครั้งนี้
น้องลูก้าหรือว่าน้องต้นกล้าอายุสิบขวบ
ตอนนี้นั้นหายเป็นปกติแล้วสามารถไปเรียนหนังสือได้แล้วนะครับ
ส่วนน้องดีดี้หรือว่าเด็กหญิงดีมาพาเมล่าโบเรล
ซึ่งเป็นพี่คนโตก็รู้สึกตัวแล้ว
หลังเข้ารับการผ่าตัดไปถึงห้าครั้ง
แต่ยังต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งครับ
สำหรับการจัดงานศพของน้องดานี่นะครับ
โดยจะสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกวันนี้นะครับ
สรุปแล้วเด็กทั้งสี่คนนะ
ก็คือมีน้องดีดี้ซึ่งเป็นพี่คนโต
น้องลูก้าซึ่งเป็นคนที่สองนะครับ
แล้วก็น้องดานี่เป็นคนที่สามวัยเจ็ดขวบ
แล้วก็น้องอเล็กซ์เป็นคนที่สี่
ซึ่งครอบครัวนี้สูญเสียลูกไปสองคนแล้ว
คือน้องอเล็กซ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็น้องดานี่ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนะครับ

ก็คือตัวเด็กหญิงพี่คนโตแล้วก็น้องลูก้าคนที่สองนะครับ